กลับมาในช่วงนี้โอ้โหใครที่จิบกาแฟอยู่
ต้องการสิ่งที่มันอยู่ข้างนั่นก็คือต้องขนมปังถูกไหม

ปังปิ้งอร่อยมันต้องย่างด้วยเตาถ่าน
ไปดูกันหน่อยนะครับจะพาไปชิมกันที่จังหวัดสุราธานี
เขาบอกร้านนี้ขายมานานถึงยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ตีตัวไปเลยได้ไหมตอนนี้หิวมาก
นี่แหละเป็นของนางตัวม้วยแซ่อึ้งพร้อมกับลูกสาวนะครับ
ก็ช่วยกันปิ้งขนมปังบนเตาถ่านที่มีไฟอ่อน
และจอดขายอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลนครสุราธานี
เขาบอกว่าการทำลักษณะนี้ก็ทำให้ได้ขนมปังปิ้งที่ไม่กรอบมากเกินไป
ทานง่ายไม่แข็งจนเกรียมเพราะบางร้านเนี่ยปิ้งมาจนไหม้เกรี่ ยมดำปิด ปีเลยใชแล้วมัน

ใช่ พอปิ้งมาแล้วนะครับก็นำไปทาแยมรสต่าง
จำหน่ายให้กับลูกค้าที่แวะเข้ามาสั่งแล้วก็รอหน้าร้านอย่างต่อเนื่อง
บอกว่าร้านนี้ต่อคิวกันยาวมาก
นางตัวม้วยก็บอกว่าขายขนมปังปิ้งด้วยเตาถ่านมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
เริ่มแรกเนี่ยขายราคาคู่ละสามบาทแล้วก็ขายเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ขายอยู่ที่ราคาคู่ละแปดบาทนะครับก็ยังไม่แพง
ปกติแล้วนี่แผ่นละห้าบาทนี่ยังถือว่าหาไม่ค่อยได้แล้วนะ
โดยที่ร้านนะครับจะใช้ขนมปังปอนมาหั่นเป็นคู่

และสาเหตุที่ต้องใช้เตาถ่านปิ้งเพราะว่าเตาถ่านจะให้กลิ่นหอมกว่าครับ
เมื่อทาไส้แล้วนำมาปิ้งอีกครั้งเนี่ย
ก็จะยิ่งเพิ่มความหอมของไส้และขนมปัง
นับว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านเขา
อยากให้โทรทัศน์มีกลิ่นจังเลยค่ะ

เราเริ่มขายมาตั้งแต่ คู่สามบาท
ขายมาต้องนานตั้งแต่ลูกเนี่ย
ลูกยังเล็กอยู่ลูกยังสาวยังหัด

ก็ที่บอกเมื่อกี้ถ้าใช้เตาแก๊สก็เด็กก็หนีหมด
นะที่เราขายดีเพราะว่าเราใช้เตาถ่าน
คือเอกลักษณ์ของเราคือ ใช้เตาถ่าน ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ผู้สื่อข่าวก็สงสัยทำไมไม่ใช้เตาแก๊ส

เอกลักษณ์เขาคือเตาถ่าน
แบบนี้แหละหอมดีมีกลิ่นถ่านด้วย
ครับขนมปังปิ้งเตาถ่านสไตล์โบราณของร้านนี้

เนยนมเนยน้ำตาลและไส้สังขยา
ที่เห็นเขียวเมื่อสักครู่ โอ้โหแต่ละวันนะครับ ค่ะ
จะใช้ขนมปังปอนด์มากถึง สามสิบถึงสี่สิบ ปอนด์
สามารถขายแล้วก็สร้างรายได้

โดยมีกลุ่มลูกค้าหลากหลายเพศเลยทีเดียวครับ

ตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นนักเรียนและคนทำงาน
แวะเวียนมาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับ
โอ้โหดิฉันท้องร้องจ๊อกใหญ่มากเลย

เห็นแบบนี้เราอยากจะได้ขนมปังสักคู่นึงค่ะ

เดี๋ยวได้มาตั้งคู่นึงคุณไม่คิดจะแบ่งผมสองคนเลยเหรอครับ